มีคดีที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนในโลกออนไลน์มาเตือนกันอีกแล้วนะครับ
การลงทุนในโลกออนไลน์ผู้ที่ชักชวนเรามักจะอ้างว่า
จะให้ดอกเบี้ยที่สูงให้ผลอัตราตอบแทนที่สูงกลับคืนมา
แต่เมื่อเวลาจ่ายเงินปันผลมาถึงก็มักจะปิดบริษัทหนีไป
คดีล่าสุดนี้เป็นอย่างไรติดตามจากรายงานครับ ผู้เสียหายนับ สิบ คนนำหลักฐานข้อมูลการโอนเงินที่พูดคุยผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ หลังได้ร่วมลงทุนกับบริษัทสยามเรียลกรุ๊ปจำกัด ซึ่งมีตั้งแต่ ห้าร้อย ถึง สองแสน บาท นำมาเป็นหลักฐานดำเนินคดีกับทางตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว หลังนำเงินไปลงทุนแล้ว แต่ต่อมาบริษัทได้ปิดโปรแกรมการสื่อสารออนไลน์ทุกประเภท
ว่าจะทำการอัปเดตข้อมูลแต่จู่ๆกลับไม่สามารถติดต่อได้
ทำให้มีผู้ตกเป็นเหยื่อรวม หนึ่งร้อย คน
มูลค่าความเสียหายกว่า สอง ล้านบาท
โดยการลงทุนดังกล่าวคือการนำเงินไปลงทุนแล้วได้เงินปันผลสูง
ซึ่งหากลงทุนขั้นต่ำ ห้าร้อย บาท ผลตอบแทนก็คือวันละ
ลงทุนผ่านไปแค่หนึ่งวันจะได้ผลตอบแทนมากถึง ห้าร้อยเจ็ดบาท ห้าสิบ สตางค์
แต่หากลงทุนระยะยาว หนึ่ง ปี จะได้ดอกเบี้ยสูงถึง ห้าร้อย
หรือได้ผลตอบแทนสูงถึง สามพันสองร้อยสามสิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์
ซึ่งมากกว่าสถาบันทางการเงินหลายเท่าตัว
หนึ่งในผู้เสียหายบอกว่าก่อนลงทุนได้เล่นเฟสเล่นไลน์
จู่ก็มีบริษัทดังกล่าวขึ้นมาโชว์ที่หน้าจอ
ว่าให้ลงทุนกับบริษัทจะได้ค่าตอบแทนสูง
พร้อมบอกหมายเลขบัญชีธนาคารชื่อธนาคารให้โอนเงินลงทุน
และทางบริษัทก็มาขอเลขบัญชีธนาคารเพื่อโอนเงินผลกำไรให้
ตอนแรกก็ลงทุนไปจำนวนน้อยก่อน
จากนั้นเมื่อสิ้นเดือนทางบริษัทก็ถ่ายรูปสลิปเงินฝาก
ที่เป็นเงินผลกำไรเข้าบัญชีเงินฝากของตัวเอง
แน่ใจว่าทางบริษัทคงไม่หลอกลวง
ประกอบกับเพื่อนก็มีเงินเข้าในบัญชีเช่นกัน
แต่พอผ่านไปประมาณสองเดือนกลับถูกบริษัทดังกล่าวอ้างว่า
จะทำการปรับปรุงระบบชั่วคราวเพื่ออัปเดตข้อมูล
แต่จู่กลับปิดช่องทางการสื่อสารทั้งหมด
จนไม่สามารถติดต่อได้อีกเลย
จึงมารวมตัวกันเข้าแจ้งความร้องทุกข์
แล้วรู้ว่าตอนเขาเขาหนีไปนี่ตอนไหนครับ วันที่เท่าไหร่ครับ อ๋อสองอาทิตย์ สองอาทิตย์ที่แล้ว
ที่แล้ว อาทิตย์ที่ผ่านมา ทำไมถึงสงสัยว่าโดนหลอก ก็ระบบมันปิดค่ะ มันปิดระบบของเขาอะ เราเปิดเข้าไปดูอะไรไม่ได้เลย ทำอะไรไม่ได้เลย สรุป
แล้วทั้งจังหวัดสะแก้วเนี่ยมีประมาณเท่าไหร่พี่ เก้าสิบมียอดเงินประมาณเท่าไหร่ครับ เก้าสิบ
เช่นเดียวกับผู้เสียหายที่จังหวัดระยอง
นับสิบคนรวมตัวกันมายื่นหนังสือแจ้งดำเนินคดี
กับผู้บริหารสยามเรียวกรุ๊ปจำกัดสาขาระยอง

โดยมีผู้เสียหายโอนเงินไปลงทุนหลายงวด

น่าจะมีผู้เสียหายทั่วประเทศอีกจำนวนมาก
และน่าจะมีมูลค่าความเสียหายนับร้อยล้านบาท

พร้อมจะนัดผู้เสียหายมาสอบปากคำอีกครั้ง
หรือหากใครตกเป็นเหยื่อของบริษัทดังกล่าว
ให้รีบแจ้งดำเนินคดีทางตำรวจทันทีด้วย
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน